แต่คราวนี้เรื่องนี้คุณต้องบอกจริงนะคะ
คราวก่อนเรามีข่าวลือกันมาว่าถึงขั้น
จะแต่งงานนะกับรุ่นน้องหุ่นแซ่บมิกกี้
แน่นอนคุณนามสกุลไม่ธรรมดามีณป้อมพงป้อมเพชรด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะมาวันนี้ค่ะ
มีการเปิดตัวฟิตเน็ตของเจนนี่ในสาขาสอง
ฝ่ายชายก็ยังตามมาให้กำลังใจแบบเกาะติด
คือฝ่ายชายไปด้วยให้กำลังใจด้วย
นี่ค่ะคุณเสื้อสีขาวหมวกสีดำนะคะ
ใส่หมวกขนาดนี้มีหรือนะคะ
จะพลาดเหยี่ยวข่าวสาวของเรานะคะ
ก็มีการจับภาพมาไว้ได้คุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้ก็หลายคนจับตาความสัมพันธ์นะ
แล้วก็มีข่าวลือถึงขั้นว่า
อาจจะมีมูลเป็นความจริงด้วยนะเรื่องนี้ค่ะ

เพราะเธอนั้นก็เปิดใจกับสื่อเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
จะเคลียร์หรือเปล่ากับคำถามนี้เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ

คือใครที่แบบว่ามีความสุขแล้วไม่อยากบอก

มันเหมือนกับแบบมันมีทั้งคนหวังดีแล้วก็ไม่หวังดี
เพราะฉะนั้นเจนนี่ก็เลยอยากจะขออนุญาตที่ไม่พูดอะไรเลยดีกว่า

แล้วก็กลับกลายว่าแบบแฟนคลับเจนนี่ก็ต้องมาทะเลาะกับแบบ

เย็น เปิดตัวแล้ว พาไปรู้จักกับเพื่อนๆ

หน้าเจนี่ใช้อะไรทำไมเงาจังเลยอะใครรู้
กำลังคิดอยู่ว่าเป็นธีมสไตล์ออกกำลังกายหน้าฉ่ำวา
วาวอะไรอย่างนี้นะเออพูดถึงเรื่องความรักหน่อยละกัน
คุณเจนี่แทบจะไม่ตอบแทบจะไม่เคลียร์เลย
ถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มกับมิกกี้นะที่ฉันดูไปดูสัมภาษณ์ยาวมาแล้วนะคะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งประเด็นด้วยนะประเด็นรู้ไหมเรื่องที่ไปเมืองคาน

นั่นแหละแฮชแท็กนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็บอกว่าตัวเองเป็นคนของสาธารณะก็วิจารณ์กันได้

ตัวเองทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะคะก็ตอบแบบนี้จ้ะ